เราใช้ไฟเตาถ่านเนี่ยมันต้องใช้เวลานานไหมสำหรับ
ของที่ผมจะขายวันพรุ่งนี้ผมกำลังต้มอยู่

นั่นหมายความว่าเราต้องทำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
จริงๆประมาณห้าหกโมงเย็นก็พักไฟแล้วครับ

เขาเรียกคั่วตับอะค่ะ เอามาต้มอะค่ะ

แรกๆก็เลือกขาหมูที่เป็นขาหมูสด

ถึงเวลา สิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์เมื่อไหร่
ก็ได้เวลาที่จะมาเรียนรู้เรื่องราวของเหล่าเมนูเส้นอนาชาติทั่วไทย

กับการเดินทางไปฟังไปชมไปชิม
สารพัดก๋วยเตี๋ยวสายตุ๋นทั่วประเทศไทย
ประเดิมด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นรสเด็ด

ประจำอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี

ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวคั่วตับหมูตุ๋นรสเด็ด
เขตบางขุนนลที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นในเป็ด
แล้วไปปิดจ็อบสายตุ๋นกันด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นข้ามวัน
ชามใหญ่เบอร์เรอที่ร้านขาโหดจังหวัดพยาว
และตอนนี้นักเล่าเส้นของเราก็พร้อมแล้ว
ยกหน้าที่นำทางให้เขาเลยแล้วกันค่ะ
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับต้นเดือนกุมภาพันธ์อย่างนี้นะครับ
นี่เป็นหมายอันดีครับผมก็เลยรวบรวมร้านเส้นนะครับทั่วประเทศ
มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในเทปเดียวเลยนะครับ
เราจะเริ่มต้นกันด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังของอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีแห่งนี้นะครับ
ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่แวะมาสักการะองค์พระพุทธบาทนะครับ
จะต้องแวะไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้ครับผม
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
การเดินทางเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นทั่วไทยวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องตุ๋นค่ะ
โดยคำว่าตุ๋นเป็นวิธีการปรุงอาหารประเภทหนึ่ง
โดยการนำเนื้อสัตว์หรือวัตถุดิบต่างๆลงไปต้มหรือเคี่ยวในภาชนะและอาจมีการเติมเครื่องปรุงอื่นๆเช่นเครื่องเทศสมุนไพรหรือเครื่องปรุงลงไปแล้วปิดฝาให้สนิทตั้งไฟอ่อนๆ
เวลายาวนานเพื่อให้อาหารสุกอย่างช้าๆจนได้สัมผัสเนื้อที่เปื่อยนุ่มนั่นเองค่ะ
และด้วยผลลัพธ์จากการตุ๋นนั้นจึงทำให้นักชิมต่างก็หลงไหลในสัมผัสและรสชาติ
อาหารที่ผ่านกระบวนการตุ๋นซึ่งต้องมีความพิถีพิถันอดทนและตั้งใจ
เพราะต้องใช้เวลาในการทำนานกว่าจะได้ของอร่อยๆมาให้เราได้ทานกันนั่นเองค่ะ
เพราะเหตุนี้จึงเป็นการเดินทางค้นหาสารพัดเมนูก๋วยเตี๋ยวสายตุ๋นของเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้นั่นเองค่ะ

ต้นนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวป้าดาวนะครับร้านเก่าแก่ของสระบุรีแห่งนี้นะครับ

เนื้อจุดเริ่มต้นของร้านนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง

แล้วยังไงจากร้านชำทำไมถึงเปลี่ยนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวได้ อ่า
คิดอยากจะทำอาหารขายครับ
มันจะมีเทศกาลของพระพุทธบาทก็คืองานเดือนสาม

พอเริ่มทำช่วงเทศกาลแล้วมันขายดี

ก็เลยเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้วไม่ขายของชำแล้ว เอาโต๊ะมาตั้งแทนกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ยาวเลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว

แล้วเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหน อ่าคุณแม่คิดมาเองเพราะ

ข้าว ผมโตมากับก๋วยเตี๋ยว แล้วเด็กๆเคยกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแม่ไหม โต
เก็บร้านผมก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินเอง ผมต้องกิน ก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยว

ชาติเป็นยังไงแล้วก็ใส่ส่วนผสมอะไรบ้าง ไป ได้ครับ

เฮียน็อตของเราก็ขอบุกไปถึงหน้าเตาเลยล่ะค่ะ
จะได้รู้สักทีว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่นี่

เอาล่ะบุกมาในครัวแล้วนะครับ

เนื้อมีเนื้อสดตับเนื้อเปื่อยเอ็นใสเนี่ยครับ
อันนี้เนื้อเปื่อยเอ็นใสอันนี้เนื้อสด
อ่าเนื้อสดนะหยิบเนื้อสดให้ดูหน่อย

จะมีเป็นเนื้อน่องครับ

ไฟมันสวิงแล้วมันมันมันควบคุมง่าย
มันวึบขึ้นเรื่อยมันจะนวดไปเรื่อย
ตอนมันลง ตอนมันลงครับ เนื้อมันนุ่ม อ่าแล้วเรา

เวลาเรานวดเราใช้ไฟเตาถ่านเนี่ยมันต้องใช้เวลานานไหมสำหรับตัวตุ๋น
จริงของที่ผมจะขายวันพรุ่งนี้ผมกำลังต้มอยู่
ต้มหนึ่งวัน ใช่ครับตั้งแต่เมื่อเช้า วันนี้เลยเหรอ

นั่นหมายความว่าเราต้องทำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย อ่า
จริงประมาณห้าหกโมงเย็นก็พักไปแล้วครับ

อีกตอนเช้าอีกก็มาตุ๋นอีกประมาณสามชั่วโมง

แต่ตอนเย็นก็พักตอนเช้าตุ๋นเพิ่มแล้วหัด

แต่อันนี้เป็นเอ็นผมต้องต้มไว้ในนี้ตั้งหาก

เอ้า อันนี้ของพรุ่งนี้ ครับใช่ครับ

แต่อันนี้ถ้าเป็นเอ็นเนี่ยจะต้องใช้อันนี้แล้วก็ตุ๋นทุกวัน

โอเควันนี้เราเน้นเรื่องของเนื้อนะครับผม

มีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากินเลยแล้วกันนะ

สักครู่ครับ
ของการตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูและเคี่ยวซอสคาราเมลของที่นี่นั้น
เขาจะทำการตั้งแต่ตอนเย็นๆหลังปิดร้านแล้วล่ะค่ะ
โดยเขาจะใช้เตาถ่านในการตุ๋นนะคะเพราะว่าต้องการอุณหภูมิความร้อนที่ไม่แรงมาก
แต่ต้องคงที่ตลอดเวลาแล้วตุ๋นไว้เป็นระยะเวลานาน
ซึ่งจะทำให้ได้เนื้อที่นุ่มไม่กระด้างและมีกลิ่นหอมของฐานไม้
ทำให้เพิ่มอรรถรสในการทานมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาชมกันว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นของร้านป้าดาวจะเด็ดดวงขนาดไหน